คุณผู้ชมค่ะจากหล่อรุ่นใหญ่อย่างพี่จิ๊บวสุมาหล่อรุ่นเล็กอย่างโก้วสินกันบ้างดีกว่านะ
เป็นฟรีแลนซ์แหละบอกกับบันเทิงไทยรัฐของเราว่าแต่ไม่เคยลืมคู่จิ้นเลย
ยังจิ้นกันได้อยู่คือความน่ารักของ เอฟ ซี ก็คือจะคอยเอารูปของโก้แล้วก็พิ้งพลอยสมัยเล่นละครด้วยกันเนี่ย
ขยันเอามาลงโซเชียลบ่อยจนหลายคนเข้าใจว่าอ้าวโก้กับพิ้งพลอยเนี่ยกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแล้วหรือเปล่าค่ะ
เพราะโก้เขาก็เป็นนักร้องเนาะแต่ว่ากำลังจะหาเพลงที่มีเนื้อหาเหมาะสมแล้วก็ลงตัวกับพิ้งพลอยให้มากที่สุด
ถามว่าโก้เราคิดถึงน้องไหมเพราะเราก็เป็นคู่จิ้นสตาร์ทงานมาพร้อมกัน
โก้บอกว่าคิดถึงตลอดเลยแล้วก็ไม่เคยลืมคู่จิ้นคนนี้เลยกลัวก็แต่ว่าพิ้งพลอยนั่นแหละที่จะมาลืมพี่โก้
นี่เป็นไงอันนี้งอนจริงหรือว่าแกล้งน้อยใจกันแน่คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปฟังหนุ่มโก้กันหน่อยจ้า

โอ้เดือนเดือนกว่าแล้วครับวันวาเลนไทน์นู่นที่ไปออก

ไม่ลืมอยู่แล้วเขาอาจจะลืมผม นี่เป็นไงเขาอาจจะลืมผม แต่เชื่อว่าพิงพลอยก็ไม่ลืมพี่โก้พี่โก้ก็ไม่ลืมพิงพลอย
วันหนึ่งอาจจะแบบโคจรมาเจอกันสักเรื่องสองเรื่องก็ได้